ทีนี้มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เด็กปั๊มน้ำมันเนี่ยคุณผู้ชมเขาหนีตายกันอลหม่านเลยถามว่าหนีอะไรไปดูคลิปนี้กันค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม มาแล้วค่ะนี่ค่ะฟาสเนี่ยฟาสเก้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม อ๋อมาแล้วอ่าฟาสเก้าภาคใหม่ภาคใหม่
เก่งคันนี้เนี่ยเขาเสียหลักเนี่ยเข้ามาในปั๊มน้ำมันแบบนี้ค่ะไม่หนีแล้วรออะไรล่ะคะ
หนีตายกันโอละหมานเลยเคราะห์ดีนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ปั๊มน้ำมันไม่มีใครเป็นอะไรส่วนคนที่อาศัยมา
โดยสารมากับรถคันที่เกิดเหตุได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกัน
โอ้โหเป็นเหตุระทึกจริงนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือภายในปั๊มน้ำมันเอสโซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสพพระขาวแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
โอ้โหคุณผู้ชมยับเยินแบบนี้ค่ะรถ
ไปติดอยู่กับรั้วเหล็กกั้นทางเข้าออกปั๊มที่งอเข้าหาตัวรถ
ส่วนขวดน้ำดื่มที่เอาไว้แจกให้กับลูกค้า
เวลาเติมน้ำมันครบกี่บาทอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่แน่ใจว่าเอสโซกี่ร้อยนะแต่บางจากเจ็ดร้อย
แล้วคือขวดน้ำดื่มเนี่ยคือก็กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คน

คือเคราะห์ดีนะคะว่าเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถเก๋งคันเกิดเหตุก็คือนางสาว
ชาลิสาสุวรรณคามอายุสามสิบแปดปี

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลราชธานีค่ะ
ทีนี้ไปถามพนักงานของปั๊มน้ำมันนะคะ
เล่าให้เราฟังแบบนี้บอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุ
คือไม่มีรถเข้ามาเติมน้ำมัน
ก็เลยนั่งพักกันอยู่ใกล้กับหัวจ่ายน้ำมันอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงรถเบรกดังมาแต่ไกลเลยค่ะ
แล้วก็เห็นรถเก๋งคันดังกล่าวพุ่งตรงเข้ามาในปั๊ม
คนที่อยู่บริเวณบริเวณนั้นเขาก็วิ่งหนีคนละทิศคนละทาง
เพราะดีนะคะว่ามีกองน้ำดื่มตั้งขวางเอาไว้
ก็เลยทำให้รถไม่พุ่งเข้ามาถึง
จุดที่พนักงานเขานั่งพักกันเนี่ยค่ะ
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเราหิงอยู่แล้วมาเสียหลักจากนู้นแล้วก็เราก็เดินออกไปทางนี้แหละเพราะว่าวัวมันจะไปทางนี้เราก็
ไปอยู่แบบนี้เลย เราหนีก่อน เราหนีก่อนเราไม่ได้ตกใจอะไร เพราะว่าเราเห็นเสียหลักอยู่ตั้งแต่นั้นแล้ว เห็นแล้วเออไม่เราผมน่าอยู่แถวนี้แหละผมน่า เราเห็นแล้วว่า
เรานั่งอย่างนี้ กุ้ยแล้วก็เสียงได้ยินก็ผมก็มองดู
แล้วก็เราก็มาเอียงเข้าไปเอียงเข้าไปแล้วก็มาถึงมันถึงมันนี่แล้วก็มาพุ่งเข้ามามาปีน มึงก็เหยียบเบ็ดแล้วก็มาไปดูคันเล่นหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า พุ่งออกพุ่งเข้ามาตรงนี้

ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
สันนิษฐานว่าคนขับน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว
แล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งสภาพถนนมันเป็นลูกคลื่น
ก็เลยทำให้รถเสียการทรงตัวพุ่งเข้าไปภายในปั๊มน้ำมัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องรอการสอบสวนจากผู้บาดเจ็บ
ถึงสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ